มากันที่เรื่องของปูม้าช่วงนี้ราคาแพงนะคะ
และก็มีปลาปูม้าชุกชุมด้วยนะคะบริเวณพื้นที่ทะเลในสงขลา
และตอนนี้ถือว่าสร้างรายได้เป็นอย่างงามเลยนะคะ
ออกไปสามวันเท่านั้นสำหรับชาวประมงค่ะ

ใช่ค่ะชาวประมงพื้นบ้านชุมชนเก้าเส้งในอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ออกเรือทำประมงจับสัตว์น้ำโดยเฉพาะเรืออวนปูม้า
บริเวณชายฝั่งสงขลานะคะ
ซึ่งเรือแต่ละลำจะออกวางอวนทิ้งไว้ในทะเล
ห่างจากฝั่ง เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ทิ้งไว้ สาม วันค่ะ
จากนั้นก็ออกเรือไปเก็บอวนโดยจะได้ปูม้าลำละ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม

ใช่ค่ะ จากที่เมื่อก่อนนี้บางทีไม่ได้เลย ได้น้อยมากก็มีบางทีเหมือนกันนะคะ ครับ
เนื่องจากช่วงนี้ทะเลบริเวณชายฝั่งสงขลา
มีปูม้าชุกชุมกว่าสัตว์น้ำอื่น
และที่สำคัญราคาตอนนี้ขนาดใหญ่กิโลกรัมละ สองร้อยแปดสิบบาท อ๋อครับ
ขนาดกลางถึงเล็กเนี่ยกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ปูม้าไข่ กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท
อยากจะไปซื้อถึงเรือจริงนะคะ

ใช่ค่ะซึ่งชาวประมงก็คือนายเสนหมานหมัดนี่
เขาบอกว่าเล่าให้ฟังว่าล่าสุดเลยเที่ยวที่เขาออกไปล่าสุด
ออกไปตีสาม ทิ้งไว้ออกไป เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ครับ
ทิ้งไว้สามวันกลับมาได้ หกถึงเจ็ด กิโลกรัมค่ะ
กลืนน้ำลายอีกแล้ว นี่ขนาดเห็นสดๆนะ เออเรา
ส้มตำไงส้มตำถ้าสดต้องไปอยู่ในส้มตำ
ตำปูม้านะครับแล้วก็ปูม้านึ่งปูม้าเผา
อยากกินหรือว่าเช้านี้เราหิวนะ